เรื่องนี้เป็นเรื่องผัวเมียค่ะเรื่องผัวเมียที่ปกติเวลากินเหล้าทีไรนะ
คู่นี้ทะเลาะกันประจำพอไม่กินเหล้าก็ปกติค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มีโอกาสเป็นปกติอีกแล้วเพราะว่าผัวก่อเหตุ
ยิงเมียยิงเมียจนตายค่ะแล้วตอนที่ไปจับตัวผัวได้เนี่ย
ผัวก็ปฏิเสธด้วยเดี๋ยวจะให้ฟังค่ะว่าผัวเขาบอกว่าอะไร
เหตุการณ์นี้ตำรวจที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะรวมถึงแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้แหละคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลบางกะไหที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะ
เป็นบ้านสองชั้นแล้วก็ข้างล่างเนี่ยในครัวเห็นที่เบลออยู่นี่ไหมคะ
นี่คือศพของฝั่งเมียนางสาวชัญญาจรรธเนศอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้แล้วก็มีแผลโดนยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองเข้าที่หลังซ้าย
ส่วนปืนเนี่ยน่าจะเป็นปืนยาวลูกกรดที่วางอยู่บนเก้าอี้ตัดผมหน้าห้องนอนของผู้ตายนั่นแหละ
ไปเจออะไรอีกที่บ้านเจอขวดเหล้าขาวค่ะวางไว้หน้าบ้านเพียบเลยนะ
ส่วนฝั่งผู้ก่อเหตุคือฝั่งสามีค่ะ
นายดาวรุ่งแจ้งกระจ่างอายุหกสิบสามปียังเมาอยู่เลยอะ
อันนี้อันนี้อาวุธปืนนะ ไปถามผัวหน่อย คนเป็นผัวเนี่ย
เขาก็ให้การแบบวกไปวนมาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เมียผมชัญญาอุ้มหมาอยู่อุ้มหมาคือเจ้าโดนัทอุ้มอยู่บนเก้าอี้
แล้วเจ้าโดนัทเนี่ยกระโดดลงมาที่พื้นเมียผมก็เลยกระโดดตะคุบ
แล้วก็นิ่งไป หลังจากนั้นผมเนี่ยก็เลยนี่นี่อันนี้คือเจ้าโดนัทนะคะ
หลังจากนั้นผมก็เลยยกเมียผมมานั่งบนเก้าอี้อ้าวเมียผมตายแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งผัวที่บอกกับเจ้าหน้าที่นะคะ แต่เราต้องถามคนที่อยู่แถวนั้นด้วย
ถ้าเกิดยิงกันมันต้องมีเสียงปืนถูกไหมเราไปถามเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านเนี่ยนางสุรางบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะก็กำลังนั่งคุยอยู่กับสามีของนางสุรางเนี่ยแหละในบ้าน
ได้ยินเสียงว่าบ้านเนี้ยผัวเมียทะเลาะกันอีกแล้วฝ่ายผัวเนี่ยก็ไล่เมียให้ออกจากบ้าน
เอาเมียก็ไม่ยอมไปก็เสียงดังกันสักพักหนึ่งค่ะปั้งเสียงปืนมันดังขึ้นมา
ทีนี้ นางสุรางเนี่ยวิ่งไปดูเอ้าเห็นจังหวะนั้นน่ะฝั่งเมียน่ะนอนนิ่งแล้ว
แล้วเธอก็บอกด้วยนะว่าผัวเมียคู่นี้ค่ะปกติเวลาที่ไม่ได้กินเหล้าอะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกแต่พอกินเหล้าทีไรเมาทะเลาะกันทุกทีเลยค่ะ
เมียเขาพูดใช่ไหมแล้วผัวทำไง
จะไปไหนล่ะบ้านกูไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่บ้านกูอยู่ต่างจังหวัด

แล้วได้ยินเสียงปืนอะไร
ปืนพี่ก็นึกว่าอะไรมันตก

มันดังเหมือนใครเฟี่ยงอะไรอะ ดูเบอร์ที่โทรออก
ดังปุ้งเหมือนใครเฟี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการตรวจคราบเขม่าวดินปืนในดาวรุ่งเนี่ยแหละ
แล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะอีกสี่คน
เดี๋ยวจะมีการคุมตัวไปสอบที่สพเมืองฉะเชิงเซา
ส่วนร่างของผู้ตายเนี่ยส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ